เอกพงศ์ อาจารย์จักริดมีคู่ครับผู้ตัดสินในเกมครับเป่าหมดเวลาการแข่งขันนะ

ถือลูกบอลเตะอัด ผู้ตัดสิน ครับ จักริดมี ครูครับ หมดเวลาการแข่งขัน สโมสรเชียงรายซิตี้หนึ่งสโมสร
โอ้โหแบบนี้ไม่สวยเลยครับ
ใช่ครับไม่สวยแล้วก็ไม่มีน้ำใจนักกีฬาด้วย

แต่เอาลูกบอลไปเตะอาจใส่ผู้ตัดสิน
นี่ ตุ้มแบบนี้ นะฮะ โอ้โหวิ่งมาแบบ
ที่ผ่านมาครับที่ลีโอเชียงบรายสเตดียมในเกมดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไร
แต่อย่างที่บอกว่าทันทีที่จักริตมีครูซึ่งเป็นกรรมการเนี่ย
เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันหลังทดเวลาเจ็บไปห้านาที
แต่ปรากฏว่าผู้รักษาประตูของทีมสี่แควร์ซิตี้ชื่อว่าเอกพงศ์เนี่ย
วิ่งถือลูกบอลไปเตะอัดใส่หลังผู้ตัดสินเต็มคุณผู้ชม
แล้วเหมือนจะปรีเข้าไปหาเรื่องต่อด้วยดีที่เพื่อนมาช่วยห้ามกันเอาไว้
สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็โดนใบแดงแต่ว่ามันจบการแข่งขันไปแล้ว
แต่สาเหตุมันเกิดจากการที่ว่าไม่พอใจที่ผู้ตัดสินให้จุดโทษทีมฝั่งตรงข้าม
ทำให้ตนเองเนี่ยเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้แพ้แต่ไม่พอใจที่ไปให้จุดโทษเขาอะไรแบบนี้ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีบทลงโทษอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ